จากเหตุการณ์นะคะเด็กลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ตกลงมาจากชั้นสี่ของหอพักแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
น้องคนเล็กก็คือน้องอเล็กซ์เนี่ยนะคะเสียชีวิตนะคะ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพเด็กชายอเล็กซ์นะคะที่ประสบอุบัติเหตุนี้
ซึ่งก็มีญาติและคนรู้จักเข้ามาร่วมส่งน้องอเล็กซ์เป็นครั้งสุดท้าย
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว ติดตามบรรยากาศพิธีนี้กันนะคะ
กับคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาค่ะ
จากวัดจันทวงสารามกรุงเทพมหานคร
ชาปนกิจศพน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบเสร็จสิ้นไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ
ท่ามกลางความเศร้าศกเสียใจของญาติญาติและแขกที่มาร่วมงาน
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศระหว่างมีพิธีชาปนกิจศพกันก่อนค่ะ
บรรยากาศพิธีชาปนกิจศพเด็กชายคณัชชาริกกี้โบเรลหรือว่าน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบ
หลังประสบอุบัติเหตุพลัดตกตึกชั้นสี่จากหอพักย่านรามคำแหงเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาจนเสียชีวิต
วันนี้มีบรรดาญาติฝั่งแม่คือนางสาวรัติการประกายแก้ว
แล้วก็ญาติชาวต่างชาติฝั่งพ่อน้องอเล็กซ์นั่นก็คือนายมาเชลเลอองโบเรลเข้าร่วมงานท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของทุกๆคนค่ะ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูบรรยากาศระหว่างประชุมเพลิงกันนะคะ โดยมีการเคลื่อนศพลงจากศาลาสี่วัดจันทวงศาราม กรุงเทพมหานครเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
เป็นที่สุดนั่นก็คือผู้เป็นแม่ค่ะระหว่างวางดอกไม้จันทร์ประชุมเพลิงนะคะ
นางสาวรัติการถึงกับร้องไห้จนเป็นลมส่วนนายมาเชลผู้เป็นพ่อนั้นหลั่งน้ำตาตลอดเวลา
ขณะส่งลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ส่วนคุณยายของน้องอเล็กซ์นะคะ
ก็เปิดเผยหลังประชุมเพลิงว่าขออโหสิกรรมให้กับทุกคนค่ะ
เพื่อน้องอเล็กนั้นจะได้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ค่ะ
ค่ะและสำหรับการเก็บอัฐิของน้องอเล็กซ์ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทีมข่าวได้สอบถามไปยังคุณตาของน้องอเล็กซ์ทราบว่าเอ่อ
ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะคะว่าจะเก็บอัฐิไว้หรือว่านำไปลอยอังคาร
เนื่องจากว่าจะต้องรอปรึกษาทางครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ
พัชรวรินพัชรปภานันข่าวแถวรัฐทีวี
รายงานจากวัดจันทวงสารามกรุงเทพมหานครค่ะ